คุณชาคริสแย้มนามวันก่อนไปเจอในงานก็เลยขอสอบถามนิดนึง
เพราะว่าเป็นประเด็นมากเลยสำหรับคุณวุ้นเส้นอดีตภรรยานะคะ

แล้วก็บังเอิญนะคะก็มีประเด็นให้ต้องแบบว่าคุยพูดคุยกันต่อ
หลังจากที่วุ้นเส้นเนี่ยบอกว่าเลิกลากับชาคิดไปนะคะ
ต้องเจอมรสุมชีวิตเนี่ยหลังหย่ามากมายเลย
ออกมาเช่าโรงแรมอยู่กว่าสองปีนะคะเพราะต้องหาซื้อคอนโดนะคะ
แล้วก็เจอเมาส์ว่าที่ต้องเลิกกันเนี่ยเพราะว่าตัวเธอเนี่ยไม่อยากจะมีลูก
จากกลัวหุ่นเสียอันนี้ก็เมาส์แรงเหมือนกันนะคะ
หนุ่มคริสค่ะก็เลยขอถามถึงเรื่องนิดหน่อยละกัน
ซึ่งเจ้าตัวไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ต่างคนต่างก็แยกย้ายไปมีคนของกันและกันแล้วนะคะ
ไปมีครอบครัวแล้วจ้ะเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะ
อันนี้ขอไม่คอมเมนต์ได้ไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของที่เขาไปสัมภาษณ์
น่าจะเป็นเรื่องคำถามเขามากกว่าแต่สำหรับผม
ผมมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบได้เพราะมันไม่ใช่ชีวิตของผมแล้วนะ
ชีวิตของผมตอนนี้ก็อยู่กับภรรยาอยู่กับลูก
แล้วนี่คือสิ่งที่ผมควรจะต้องโฟกัสและปกป้องนะครับ
ผมก็ขอไม่ตอบเรื่องพวกนี้ดีกว่าเรื่องอดีตขอไม่คุยครับ
เข้าใจเลยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นการให้เกียรติกันนะไม่อยากจะพูดพาดพิง
คิดทำถูกนะต่างคนต่างก็มีครอบครัวต่างมีเส้นทางของตัวเองไปแล้ว
นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราขอถามเรื่องนี้ที่คุณชาคิดหน่อยละกัน
เพราะว่าคุณชาคิดเนี่ยสนิทมากเลยกับคุณตายเพ็ญพักนะคะ
หลังจากที่พี่ตายค่ะสูญเสียลูกชายเพียงคนเดียวไปด้วยโรคมะเร็ง
หนุ่มชาคริสค่ะเผยว่าพี่เขาเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นหญิงแกร่งค่ะ
เชื่อว่าเวลาจะช่วยเยียวยาค่ะ
แม่เองก็แข็งแรงนะครับเขาก็แข็งแรงแล้วก็เหมือนแกก็น่าจะ
เขาเรียกว่าอะไรคือมองให้เป็นอนัตตาเนอะให้เป็นสัจธรรมอะไรอย่างนี้
แบบว่าเกิดดับผมเชื่อว่าอย่างด้วยความแข็งแรงความแข็งแกร่ง ของแม่
แล้วเข้าใจในธรรมะผมว่าทุกอย่างต้องดีขึ้นครับ